เดี๋ยวเราไปที่บอลประเพณีก่อนแล้วกันเพราะว่า

ที่เป็นประวัติศาสตร์ยาวนานของทั้งสองสถาบันนะครับ

รายการนี้เป็นรายการที่ทำให้คนรุ่นเก่ามาเจอกัน

คือมีแข่งหลายรุ่นเป็นการแข่งขันฟุตบอล
เขาเรียกชื่อว่าจามจุลีโรยพบโดมชรา

ก็ทุกคนนะคะก็มาร่วมแข่งขันฟุตบอลประเพณีของ

แข่งขันกันทุกปีก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์

ก็เป็นสิทธิ์เก่าของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็บอกนะคะว่ากิจกรรมนี้ถือว่าเป็น
กิจกรรมที่ดีนะคะที่ทำให้สิทธิ์เก่า

หรือว่าเชียร์ลีดเดอร์นั่นเองพิชชี่ไปแอบดูน้องของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เขาเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนที่จะถึงวันจริง
ไปลองดูบรรยากาศการฝึกซ้อมของน้อง

ค่ะ
เดือนแล้วที่ชีลีดเดอร์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นผู้นำเชียร์

เห็นแบบนี้ซ้อมกันทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
เริ่มจากการวิ่งรอบสนามฟุตบอลสี่รอบ
ซิตอัพวิดพื้นเพื่อความแข็งแกร่งของร่างกาย
หลังจากนั้นนะคะก็ต้องซ้อมท่าเต้นในเพลงต่าง

และที่สำคัญระดับการยกแขนเหวี่ยงแขนการเต้น
ต้องเท่าและพร้อมกันด้วยค่ะ
ซึ่งตัวแทนของทีมเชียร์ลีดเดอร์ก็บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้
ทุกคนพร้อมแล้วสำหรับวันงาน
ก็ตอนนี้ก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
แต่ว่าเราอยากได้สองร้อยเนาะ

ก็ความพร้อมนี่ก็คือแบบอย่างที่เพื่อนบอกไปก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วก็ที่เหลือนี่ก็คือแบบเตรียมงานพิเศษ

มีอะไรแอบบอกได้ไหม?

ที่แบบว่าตอนพวกเรารู้พวกเราก็แบบยังช็อกเลยแบบ
คนดูก็ต้องแบบเพื่อนใช่ครับ
ทุกคนก็แบบคงจะแบบเซอร์ไพรส์กับสิ่งพวกนี้ครับ

ให้ช่วยกันไปขึ้นสแตนเชียร์ให้สแตนเต็มไวด้วยค่ะ
นิสิตจุฬาแล้วก็นักศึกษาธรรมศาสตร์ทุกคนนะคะ
ก็ขอเชิญร่วมงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ค่ะ
ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ เวลาเที่ยงครึ่งประตู สิบแปด ที่สนามศุภชลาศัยค่ะ
ก็ถ้าอยากขึ้นแสดงก็ใส่เสื้อเชียร์มาแล้วก็ขึ้นแสดงได้เลยค่ะ ขึ้นสแตนไปนี้ถุงยางชีพด้วยนะคะ
ที่สำคัญนะคะ เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งกับสแตนอันยิ่งใหญ่อลังการ เพราะว่าพิชชี่ขึ้นมาแล้วตอนเรียนอยู่ แล้วปีนี้มั่นใจไหมกับทีมฟุตบอลของเรา มั่นใจค่ะว่า สามค่ะ ชนะแน่นอนค่ะ เป็นสมัยที่อะไร เอาสมัยที่สามเลยฮะ คว้าแชมป์สมัยที่สามเฮ้ สู้ แต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกไปเชียร์กันที่สนามสุพัชลาไสย

ในวันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ได้ค่ะ
เริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงตรงเป็นต้นไป
ย้ำโปรแกรมการแข่งขันกันสักนิดนึงนะคะ

แข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงตรงเป็นต้นไป

ครั้งที่ยี่สิบนัดชิงชนะเลิศระหว่างเมือง

เจอกับทางบุรีรำนะครับซึ่งเป็นการเจอกันสาม

นะครับ น้องเขาก็ชวนไปขึ้นสแตน

เขาบอกว่านอกจากถุงยางชีพที่ปกติ
จะมีให้น้ำอาหารเครื่องดื่มเขา
ว่าแอบมีไอโฟนมีตัวเครื่องบินมีอะไรแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ ของรางวัลก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับของทั้งสองสถาบันนะครับคนที่ไม่ใช่ศิษย์เก่าก็สามารถที่จะไปได้อาจจะเป็นผู้โชคดี
แต่ว่าก็ต้องมีบาดขึ้นผมว่าคงจะไปทันน้องลำบากแหละเพราะว่าพวกนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะเลือดเข้มข้นอะ
อยากที่จะติดตามเชียร์นักเตะของตัวเองแล้วก็เป็นประเพณีที่สักครั้งหนึ่งที่พีชบอก
ถ้าเกิดว่าเรียนสองสถาบันนี้ควรจะมีโอกาสได้ขึ้นสแตนสักครั้งหนึ่งนะครับ